เตี๋ยวทั้งอำเภอฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าจำกันได้จะมีสองสาวพยายามที่จะทำให้เห็นว่าเหมือนเดินบนดวงจันทร์
หินตะปุ่มตะป่ำแต่ว่ามันคือถนนที่พังๆเสียหายฮะไป
ไปมาหลังจากคลิปดังกล่าวนี้เอาย้อนดูคลิปก่อน
จำได้นะฮะเนี่ยทำเหมือนเดินบนดวงจันทร์ถือธงชาติไทยด้วย
เดินบนถนนฮะถนนซึ่งซ่อมแซมเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อ
แบบนี้นี่คือบ้านห้วยโจทย์หมู่สาม
ตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ใส่ชุดมนุษย์อวกาศเดินบนหลุมคูคาคูคา
เฮ้ยคลิปเดียวเสียวทั้งจังหวัด

เขาโยกงบประมาณมาซ่อมแซมถนนที่พังเสียหายให้
เดี๋ยวจะดำเนินการจัดการแก้ไขให้ไป
ไปมามีเรื่องฮาฮือฮาเกิดขึ้น

แต่ดูถนนที่เห็นฮะไอ้ซ้ายมือเหรอ
ใช่ซ้ายมือจากสามสิบสามเมตรเหลือสามเมตรเศษ

อยู่นานพอสมควรแล้วแล้วดูเหล็ก

หัวทิ่มมาเนี่ยอันตรายจะ เกิดขึ้นฮะ โอ้ย
และเหตุการณ์นี้บอกอ้าวแล้วทำไมสร้างถนนแบบนี้
มันไม่ใช่ถนนแล้วแล้วโยกงบประมาณมาได้ยังไง

คนที่มาร่วมเดินเป็นมนุษย์อวกาศประชดจังหวัดนี้นะครับ
คุณฉลวยจิตบอกว่าเออหลังจากคลิปนั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
แต่พอมาเจอเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะดูแล้วมันอันตรายกว่าครั้งแรกด้วย
โครงการนี้มาสร้างไว้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ตอบอะไรไม่ถูกเลยแต่ไม่มีจุดสิ้นสุดโครงการ

อะไรนะฮะคือเขาทำไว้แล้วแต่จะเสร็จเมื่อไหร่
ไม่มีใครทราบได้จะมีคนตายอีกไหม
ตอบไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวฟังจากพี่ฉลวยฮะ
ช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เป็นฝนตกอะมันก็จะเป็นหลุมอยู่นะคะ ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีเหล็กโผล่ออกมาด้วย
แล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่า อีกฝั่งเนี่ยจะมาทำอีกตอนไหนอะค่ะ
ก็คืออยากรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเราจะสามารถทำได้อีกตอนไหน
หรือว่าหรือจะยังไม่ทำ
เขาจะสร้างที่จอดยานให้เราหรือเปล่าครับ นั่น
น่าจะใช่นะคะ อาจจะได้บินอีกสักรอบนึงเผื่อ

คือถนนมันสั้นไม่เหมือนกับถนนยาวถนนหลวง
สั้นเล็กน้อยเท่านั้นเองขอนแก่นที่กระนวลนะฮะ